ก็เดินไปบอกสังเกตการ
นะครับแล้วคนที่อันนี้เราเราไม่ว่าตำหนิน้องหรือว่าดูแคลนน้องที่ขึ้นไปพูด

การที่จะต้องพูดจากใจเนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่ต้องมีโทรศัพท์เลย
สังเกตดูทุกครั้งที่น้องเขาจะพูด
ทุกเวทีมือหนึ่งถือไมค์มือหนึ่งดูโทรศัพท์อ่าน
บางคนอ่านยังไม่ชัดเราต้องมามองอย่างนี้
ไปดูครับถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลังไม่มีคนสั่งการ
ผมสงสารทำไมถ้าพูดจากใจ นะจากความรู้สึกความต้องการนะครับ
ซึ่งซึ่งแปลว่าสมมุตินะคะในมุมของคุณศิระคือถ้าเชื่อว่ามีแบบนี้เนี่ย
ถ้าเวลาจะคุยกันคณะกรรมการสมรรถฉันต้องไม่ใช่แกนนำข้างหน้าแล้วป่ะคะ
คือถ้าเชื่อว่ามีคือต้องเป็นเบื้องหลังมาคุยแล้วป่ะคะ
ตอนนี้แกนนำคือใครก็ไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าเวลาขึ้นไปพูดก็มี
ต้องอ่านตามโทรศัพท์ อ่าผมต้อง
ผมเรียนอย่างนี้เลยนะ เวลาสมัยก่อนเราจะขึ้นปลาใสอะไรสักทีเนี่ย
เราต้องการสื่อสารกับคนหมู่มาก แล้วคำปราศัยของเราเราคาดหวังให้เป็นคำปราศัยที่มีคุณภาพจริงๆ
ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อยอืมดังนั้นเนี่ยก่อนจะขึ้นปลาใสเนี่ย
เราต้องใช้เวลาเป็นวันๆนะครับในการเตรียมข้อมูลเพื่อจะเอาขึ้นไปพูด
ข้อมูลแน่นมากนะครับต้องต้องเตรียมต้องไป search ต้องไปดูหนังสืออะไรก็แล้วแต่มา
โอเคเรามีไอเดียเราอยากจะพูดประประเด็นประมาณเนี้ยเราอยากจะพูดแต่ว่าเราไม่ใช่แบบอยู่ๆขึ้นไปพูดสด
พอพูดสดปุ๊บผู้รับสารเนี่ยอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่เป็นประโยชน์ อาจจะได้ข้อมูลที่มันเป็นน้ำสเปะสปะ
เราก็เลยต้องเตรียมลำดับข้อมูลของเราให้ดีและไอ้พวกกระดาษหรือว่าในโทรศัพท์อะไรเงี้ย
มันเป็นประเด็นที่เราต้องเอาไว้ดูว่าโอเคเราจะไล่เรียงตามไหนเพื่อให้การพูดของเรามันเป็นระบบ
ให้มันมีคุณภาพให้มันมีคอนเทนต์มีเนื้อหาที่ผู้ชุมนุมจะได้รับฟังเราจริงๆไม่ใช่พูดไปเรื่อยเปื่อย
คือตกลงไม่ได้ฟังไม่ไม่ได้อ่านคำสั่งการใช่ไหม คือดูข้อมูลอย่างเงี้ยเหรอ ไม่มีคำสั่งค่ะ
ครับก็เป็นข้อมูลที่แบบเราเตรียมไปพูดเฉย คือคืออย่างนี้นะครับ ข้อมูลแต่เราพูดเนี่ยที่บอกกันดูข้อมูลเนี่ย
ไปดูดูการปราศัยมีไม่กี่คำ ประยุทธ์ออกไป ด่าคำหยาบคาย
ถามว่าข้อมูลเนี่ยถ้าบอกว่าความไม่ชอบธรรมของท่านพลเอกประยุทธ์ที่จะเป็นนายกต่อไปเนี่ย
วันตรงนั้นถึงจึงจะบอกว่าได้เสิร์ชข้อมูล แต่ไปดูกันที่ขึ้นปราศัยแต่ละคน
มีคำหยาบคายมีการล่วงเกินมีการ ล่วงสถาบัน นะครับ
แล้วก็ล่วงเกินสิทธิ ส่วนบุคคลของคนอื่นตลอดเวลา นะครับแต่
อยากให้คนเสียงที่ยังฟังคุณอยู่เนี่ยเห็นชอบกับพวกเราเนี่ย
หนึ่งนาทีให้ทางฟอร์ตจบแล้วเดี๋ยวพอหลังจบที่ทีวีนะคะ
เรายังอยู่ทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะคะ

ครับอย่างที่บอกครับแสดงว่าถ้าเกิดคุณบอกว่า
โอเคการการปราศัยของพวกเราไม่มีคอนเทนต์มีแต่คำด่าหยาบ
แสดงว่าคุณศิระเนี่ยยังไม่ได้ไปย้อนดูยูทูปทั้งหมด
ผู้ปราศัยหลักๆที่ผ่านมาเนี่ยลองเข้าไปดูครับ

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการมากล่าวหาว่าปีอีแอบมีอะไร

ดูตั้งแต่รัฐประหารมาพยายามยัดค่านิยมสิบสองประการ

คนที่ถืออำนาจรัฐขนาดนั้นยังล้างสมองใครไม่ได้อะ
แล้วคนที่ไหนไม่รู้ไม่ได้มีอำนาจจะมาล้างสมองพวกเรา
ดังนั้นครับถ้าเกิดคุณบอกว่าเราต้องมีเบื้องหลัง
คือคุณกำลังดูถูกพวกเราดูถูกประชาชนออกมาชุมนุม
แสดงว่าก่อนหน้านี้คั่วการชุมนุมของพวกคุณ

เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวค่ะคุณศิระ